คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้พ่อเขามาร้องขอความเป็นธรรมจากตำรวจ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนปี ห้าเก้า ตอนตีสอง
คือลูกชายเขาไปกันกับเพื่อนเจ็ดคน
แต่ทีนี้ท้ายที่สุดแล้วลูกชายโดนยัดเยียดข้อหา
คือต่อสู้ขัดขวางแล้วก็พยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แถมลูกชายยังโดนตำรวจเอาปืนตบจนสลบเลยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นคลิปเหตุการณ์
เมื่อประมาณสองปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ย
นายอภิชาติงามชื่นอายุ ยี่สิบเก้า ปี ถูกรถตำรวจนะคะพุ่งชน
แล้วก็ลงไปเนี่ยมีคนที่บอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะคะ
ใช้ปืนตบจนสลบมีการยัดข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
รวมถึงพยายามฆ่าด้วย ซึ่งทางด้านนายบุญยิ่งงามชื่น
พร้อมด้วยนายนิรันดร์วรสิทธิ์ ก็ นายนิรันดร์เนี่ยนะคะเป็นรองหัวหน้าฝ่ายกฎหมายหนังสือพิมพ์
เท็จจริงข่าวมาร้องเลยค่ะร้องกับสื่อมวลชนขอความเป็นธรรม
กรณีที่นายอภิชาติพร้อมกับเพื่อนรวมทั้งหมดเจ็ดคน
เขาไปเที่ยวที่สถานบันเทิงที่ร้านตำนานชนในพื้นที่ของอำเภอศรีราชา
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนปี ห้าเก้า ตอนนั้นเนี่ยช่วงประมาณตีสองค่ะคุณผู้ชม
นายอภิชาติพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับที่พัก
ปรากฏว่าตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะมีชายชะกันสามคนมาขวางเหมือนกับไม่ให้กลับบ้านอะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะนายอภิชาติกับเพื่อนก็ขี่รถหลบหนีออกมาได้
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัด
ตอนนั้นนายอภิชาติก็กลัวไงกลัวว่าตัวเองจะโดนทำร้าย
นายอภิชาติมีปืนอยู่ก็เลยเอาปืนมายิงขึ้นฟ้าเนี่ยเหมือนกับยิงขู่ไปสองนัด
แต่ทีนี้กลุ่มชายชะกันที่เข้ามาเนี่ยนะคะคือเขาขับรถไล่ล่าไล่ตามจนเฉียวชน
นายอภิชาติเนี่ยล้มลงแล้วก็เอาปืนเนี่ยตบไปที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าของนายอภิชาติจนสลบ
ซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะเขาถูกจัดฉาก ถูกจัดฉากว่านายอภิชาติเนี่ยต่อสู้ขัดขวางตำรวจ
โดยนายอภิชาติเขาก็ไม่รู้มาก่อนไงว่ากลุ่มชายชะกันที่มากันสามคนนั้นเป็นตำรวจ
มารู้ทีหลังทีนี้ค่ะนายบุญยิ่งที่เป็นพ่อของนายอภิชาติเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเหตุการณ์มันผ่านมาเป็นปีแล้วกลัวว่าลูกชายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ดังนั้นเมื่อวานนี้ค่ะคุณพ่อก็เลยเอาพยานหลักฐานทั้งหมดมาร้องขอความเป็นธรรม
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้รอดูต่อนะคะ
ว่าจะมีการดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ